ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นความใจสลายของเจ้าของบ้านเลยค่ะ
บ้านไม้ดีเก่าเดี๋ยวนี้มันหายากแล้วไง
เพราะว่าไม้บางไม้เราเอามาทำบ้านไม่ได้แล้ว
บ้านหลังนี้นะคะเขามีไม้พยูงปูเป็นพื้นบ้าน
โอ้โหหลายสิบท่อนเลยสวยมาก
หลายคนเคยมาขอซื้อให้ราคาเป็นล้านนะคะ

ล่าสุดถูกมอดไม้งัดออกไปหมดเลยค่ะ

ตำรวจสพชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็รีบเข้าตรวจสอบบ้านไม้ใต้ถุนสูง
เลขที่ สี่สิบสอง บ้านโนนทองหลางในอำเภอชุมพลบุรีนะคะ
หลังจากที่โดนคนร้ายเนี่ยงัดประตูบ้านเข้าไปรื้อแผ่นไม้กระดานปูพื้น
ไม้ปูพื้นเนี่ยโล่งแบบนี้เลยคุณผู้ชม

ขนาดยาวสองเมตรครึ่งกว้างสิบสองเซนติเมตร
ทั้งหมดโดนงัดออกไปเนี่ยเจ็ดสิบหกแผ่น

หัวขโมยยังเอาไม้ประดู่แล้วก็ไม้จิกที่เจ้าของเขาเตรียมไว้ทำวงกบประตูหน้าต่างไปอีกห้าสิบท่อน

เจ้าหน้าที่ก็เก็บหลักฐานลายนิ้วมือแฝงไปตรวจสอบหาตัวคนร้าย
นางสำรานวรรณยุทธ์เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเล่าบอกว่า
บ้านนี้เนี่ยเธอได้รับมรดกมาจากพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว

คนมาขอซื้อไม้พยุงเยอะมาก
บางคนเสนอราคาบอกเอาไปเลยล้านหนึ่งขอซื้อไม้
เฉพาะไม้พยุงที่ปูพื้นบ้านนี่แหละ
พ่อไม่ยอมขายยังไงก็ไม่ขายแล้วก็
หลังจากพ่อเสียชีวิตเนี่ยก็มอบยกให้เธอเป็นคนดูแลต่อ
คนก็ยังเวียนมาขอซื้อนะ
ขยันหมั่นเพียนมาขอซื้อเสนอเงิน
เธอก็ไม่ยอมขายตามปณิธานพ่อ
ทีนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเธอไม่อยู่บ้าน
เธอมากรุงเทพค่ะมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งแถวสะพานควาย
ก็ฝากบ้านไว้กับญาติที่อยู่ไม่ห่างกัน

กระทั่งสิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
บังเอิญญาติไปช่วยงานกระถิ่น

คนร้ายงัดบ้านแล้วก็ลื้อพื้นไม้ไปหมดเลยค่ะ

ตื่นเช้ามาพอญาติมาเห็นก็เลยต้องรีบโทรแจ้งตำรวจแบบนี้ค่ะ
ทำกันได้ลงคอ นะครับอืม